ศรีสะเกดดีกว่าเขาบอกว่าช่วงรอฤดูเกี่ยวข้าวเนี่ย
ชาวบ้านเขาหิ้วเสียมไปไหนไปขุดหาจี้ปม
ไปไปไปขุดขุดขุดขุด ไปด้วย
ไปด้วยค่ะริมถนนบริเวณพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชานะคะ
ชาวบ้านก็นี่สะพายย่ามเนี่ยถือเสียมไปเลยไปขุดหาจิโปม

จิ้งหรีดนี่ชาวบ้านเขาบอกว่ากลุ่ม

เป็นชาวบ้านในอำเภอน้ำเกลี้ยงนะรวมตัว

แล้วก็มาตระเวนหาจี้โป่งตามท้องไร่ท้องนา

ใช่ไปขุดผิดรูเจองูไม่รู้ด้วยนะ
ใช่เขาบอกว่าวันไหนหาได้มากเนี่ย
จะแบ่งขายด้วยตัวละสองบาท

บางวันบางคนหาได้มากถึงสองร้อยตัวต่อวัน
ตัวละสองบาทเท่าไหร่

ต้องเป็นรายได้เสริมที่ว่างเว้นจากการทำนา
เพื่อรอฤดูการเก็บเกี่ยวนั่นเอง

ก็เลยใช้เวลาว่างช่วงนี้แหละ

ทั้งหาจีบโปมบ้างเก็บเห็ดขายบ้างต่างนานา
ก็ถือว่าเป็นวิถีพื้นบ้าน
ของชาวไร่ชาวนาพี่น้องเกษตรกร

นี่ไงทรัพย์ในดินสินในน้ำ